สวัสดีครับ

มูล ฮะ ธนา

เราก็ไม่ได้ ไม่ได้เงินเยียวยา ไม่ได้

นะ

คนที่อยู่นอกระบบอย่างนี้ไง

จนจำท่านได้หมดทุกคนแล้วสามคนเนี่ย
ทรวงการคลังเนี่ยจนจำได้หมดแล้ว

แต่ความเป็นจริงน่ะมันก็ใจเย็นอยู่หรอกครับท่าน

เขาบอกว่าใจเย็นได้ทุกคน

มันเย็นแค่ไหนผมถามดิ

ท่านไม่มีรายได้หรือไม่มี

ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ

ของประชาชนบางส่วนนะคะเพื่อทวงถาม

ก็เป็นประหลัดนะคะกับโฆษก

แต่ว่าก็เป็นข้อมูลอยู่ในกรอบที่คุณผู้ชมได้เห็น
ได้ฟังแล้วก็ได้อ่านตามข่าวอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยคือณตอนนี้ที่เราจัดรายการอยู่เนี่ยนะคะ

เพราะว่าตอนแรกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ช่วงสายเนี่ย
เราก็พยายามต่อสายไปที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ซึ่งดิฉันไม่ได้เจอหน้าแล้วก็ไม่ได้สัมภาษณ์ท่านนานมากแล้วนะคะ
แล้วก็ในส่วนของทางทีมงานท่านก็บอกว่าท่านติดภารกิจ

เพราะว่าประหลัดก็เข้าด้วยโฆษกเข้าด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวเราจะได้คุยกันกับทางกระทรวงการคลังนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งวงที่มีการประชุมกัน
ตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ก็คือประกันสังคมนะคะ
จริงประกันสังคมเราเราแปะคุณผู้ชมเอาไว้ใช่ไหมคะ
บอกว่าเดี๋ยวประกันสังคมเราต้องได้คุยกันอีกอยู่แล้วนะคะ

แม้ว่าตอนนี้จะมีการประชุมกันของทางประกันสังคมอยู่นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะลอง มีผู้ที่จะพูดคุยให้ได้ฟังบางส่วนนะคะ
ว่ากรอบของคนที่จะได้แล้วได้ได้เท่าไหร่เนี่ยเอ่อ
น่าจะพอให้ข้อมูลได้บ้างบางส่วนแต่ว่าก่อนหน้านั้นค่ะ
สำหรับคนที่ได้ไปมาแล้วก็บรรยากาศตึงเครียดมากนะคะคุณผู้ชม
บรรยากาศตึงเครียดจริงคือคนไม่จนไม่รู้คนไม่มีจะกิน
แล้ว คือต้องดิ้นขนาดนี้เนี่ยคือถ้าใครไม่เป็นเขาจะไม่รู้นะคะ
ว่าทำไมมันถึงพรุ่งพลาดได้ขนาดนั้น เราจะคุยกับสายแรกก่อนนะคะ
จะคุยกับพี่โรเบิร์ตก่อนนะคะก็เป็นหนึ่งคนที่รับผลกระทบจากโควิดนี่แหละ
คุณโรเบิร์ตสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
พี่โรเบิร์ตทำอาชีพอะไรจ๊ะ เปิดร้านตัดผมครับ ร้านตัดผม
พี่โรเบิร์ตอยู่กรุงเทพไหม อยู่สมุทรปราการครับผม อ่า
แล้ววันนี้ได้ไปที่กระทรวงคลังมาด้วยใช่ไหมคะ ไปมาครับ
พี่เล่าเล่าให้ฟังหน่อยพี่ไปได้คุยกับใครถามใครใครตอบอะไรยังไงบ้างคะ
วันนี้ไปก็เจอแต่พวกพี่แท็กซี่ครับ ที่เขาไป ยื่นเรื่องประท้วงกันนะครับ อ่าใช่ใช่ เยอะจ้ะ
แต่ของผมก็เป็นอาชีพตัดผมผมก็วัดดวงไปคนเดียวครับ
ตอนที่ไปนี่นัดเพื่อนหรือว่าคนที่ทำอาชีพเดียวกันหรือว่าเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้ไปด้วยไหมคะพี่
ไม่ได้นัดเลยครับเพราะเห็นข่าวตอนเมื่อคืนนะครับ ค่ะ
ตัดสินใจลองไปดูเผื่อมันจะได้เรื่องอะไรมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ตกลงพี่โรเบิร์ตถามอย่างนี้คือตกลงที่กระทรวงการคลังเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ให้ไปร้องเรียนตามข่าวหรือเปล่าฮะ

ใช่ไหมคือมันก็มีจัดที่ไว้จริงใช่ไหม

เนี่ยงงข่าวไปหมดแล้วเนอะแต่จริงแล้วพอเราไปเห็นเราก็เห็นว่าเขาจัดที่ไว้ใช่ไหมคะ

มีมีสื่อมวลชนอะไรไปเต็มไปหมดเลยครับ อืมอืมอืมเห็น
เห็นภาพแล้วจ้ะพี่พี่โรเบิร์ตที่พี่ไปคราวนี้เนี่ยพี่จะไปร้องเรียนเขาว่าอะไรคะ
คือผมเปิดร้านตัดผมนะครับผมโดนผลกระทบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยครับ ใช่ อืม
แต่ผมยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยครับ
ของของผมได้รับแต่รอตรวจสอบครับผมได้รับตั้งแต่วันแรกเลยครับลงไปตั้งแต่วันแรกเลย
พี่ลงได้ตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นมาจนถึงวันนี้มันก็นานแล้วเกินกว่าที่เขาบอกใช่ไหม
ครับเขาเปิดรับตั้งแต่ตอนหกโมงผมลงได้ตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้วทีนี้พอพอไปวันนี้แล้วเนี่ยนะคะพี่ได้คุยกับใครบ้าง
ตะโกนไปว่าช่างตัดผมจะยังไงครับเขาก็

อืม เงียบใส่เลยเงียบอย่างเดียวอะผมก็มองหาเนี่ย
พี่อย่างจอมขวัญเนี่ยนะมีมีคนคือคือคุณผู้
ของไทยรัฐเครือไทยรัฐนะคะแล้วก็โทรมาที่รายการถาม
ของรายการหรือแม้กระทั่งของจอมขวัญเนี่ยคือจะถามว่าช่าง
ผมเนี่ยคือนะตอนนี้มีใครที่ได้แล้วบ้างไหมพี่
และรวมถึงคนที่เป็นเจ้าของร้านด้วยนะ
มีใครได้แล้วบ้างไหมคะพี่ที่คุยกันในวงการเนี่ย
มีครับในกลุ่มมีได้มีได้ประมาณแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
จากร้อยเปอร์เซ็นต์มีห้าเปอร์เซ็นต์ที่ได้คือได้ทั้ง
ได้ทั้งคนที่เป็นเจ้าของร้านเปิดกิจการ
โดยส่วนมากเขาก็จะเปิดกิจการเป็นเจ้าของร้านอยู่แล้ว

มีช่างที่เข้ามาช่วยในร้านเนี่ยครับ

เขาได้ห้าเปอร์เซ็นต์ครับห้าเปอร์เซ็นต์ที่ได้
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยอีกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือไม่ได้เลย
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วก็เมื่อวาน
โดนตัดสิทธิ์เป็นเกษตรกรมั่ง
เปิดกิจการเป็นของตัวเองไม่ได้
พี่โรเบิร์ตถามถามเพิ่มแบบนี้เอากลุ่มที่ได้ก่อนนะ
กลุ่มที่ได้แล้วเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคือ
คือเขาก็เขาก็แจ้งรัฐเสียภาษีอะไรตามปกติถูกไหมคะ

ไม่ต้องโดนตรวจสอบใช่ไหมว่ามีกี่สาขาเป็นเจ้าใหญ่เจ้าเล็กไม่ไม่ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ครับแต่ในอาชีพนี้คือน้อยมากนะครับที่มีสาขาเยอะ
เยอะ ส่วนมากแค่ร้านหนึ่งคนหนึ่งคือร้านหนึ่งร้านหนึ่งแบบลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะหาช่างมาช่วยอย่างเงี้ยครับ
แค่นี้เองมันไม่ได้เป็นกิจการใหญ่โตเป็นกิจการแบบธรรมดาเล็กเป็นอาชีพธรรมดามากเลย
แล้วช่างที่ได้ค่ะพี่ช่างที่ได้นี่ก็คือเป็นลูกจ้างในร้านแบบนี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็มีเพื่อนที่เปิดร้านก็ได้เหมือนกันครับผมก็งงเหมือนกัน
พี่โรเบิร์ตมีมีไหมคืออย่างนี้นะที่ฟังมาของของพี่โรเบิร์ตเนี่ยนะเจอเจอว่ารอตรวจสอบก่อนนะ
แล้วก็มีเพื่อนในแวดวงกันนะคะที่ได้ทั้งเป็นเจ้าของร้านทั้งเป็นช่างในร้านนะคะ
ทีนี้มีวงการตัดผมทำผมไหมที่เป็นอาชีพอื่นแล้วแจ้งมาแล้วอะ
มีมีเหมือนกันครับโดยส่วนมากก็เห็นเพื่อนเพื่อนเนี่ยครับก็โดนเหมือนกัน โดนตัดสิทธิ์ โดนตัด โดน โดนแจ้ง เข้ามาว่าเป็นอาชีพอะไรคะพี่ เกษตรกร ที่โดน แจ้ง เกษตรกรเยอะครับเกษตรกรด้วยแล้วก็ อ่า หลายคนไหม
หรือหรือไม่โดนตัดผมก็งงกันถ้าผมโดนตัดผมจะทำยังไงดีเนี่ยผมก็

อันนี้ถามแทนเพื่อนพี่นะคะ
คนที่ถูกปฏิเสธแล้วส่งข้อความมาว่าเขาเป็นเกษตรกรเนี่ย
เจ้าตัวเนี่ยนะคะที่ได้ได้ข้อความนี้เนี่ยได้กลับไปเช็คไหมว่า
เราหรือครอบครัวเราเคยขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรไปก่อนหน้านี้ไหม
หรือมีใครเอาชื่อเราไปใส่ขึ้นเป็นเกษตรกรก่อนไหม

เขาไปตรวจนะครับแล้วเขาก็ส่งลงกันมาเนี่ยว่า
ไม่มีไม่เจอไม่เจอเป็นเกษตรกร

คืออย่างนี้นะเราไม่ได้จะเอาใจเข้าข้างใดข้างหนึ่งนะ
แต่ทีนี้สมมุติถ้ามันมีปัญหาจะได้แก้ให้ตรงจุด
คือเขาแน่ใจว่าเขาไม่มีชื่อในเกษตรกรแน่
ไม่มีครอบครัวเขาที่เอาชื่อเขาไปขึ้นแน่ใช่ไหม

แต่ที่ที่งงกันมากก็เนี่ยนะครับ
กิจการเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบเลยไม่ได้เนี่ยครับ
ที่เขาจะงงมากกว่ากันในกลุ่ม
บางคนก็บอกว่าเปิดร้านมายี่สิบปี
สามสิบปีทำไมถึงโดนตัดสิทธิ์ทำไมหาถึงให้เป็นไปเป็นเกษตรกรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ
เขางงโวยวายกันแต่นี้นะหาทางออกไม่เจอ
พี่ถ้าสมมุติฟังพี่โรเบิร์ตเนี่ยนะ
ก็จะมีทั้งคนที่เป็นเจ้าของร้านจริง
ที่ได้สิทธิ์แล้วห้าพันที่ได้แล้วห้าพันใช่ไหมคะ

แล้วก็มีเจ้าของร้านจริงที่ได้รับข้อความมาว่าถูกปฏิเสธ
เพราะเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้ใช่ไหม

แล้วก็โดนเกษตรกรด้วยที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยครับ
ตรงที่เป็นเจ้าของร้านที่มีคนได้กับมีคนไม่ได้
แล้วบอกเป็นเจ้าของกิจการอันนี้ดิฉันไม่มีคำตอบให้จริงนะพี่

เอางี้ค่ะพี่โรเบิร์ตคือณตอนนี้นะคะ
เอาความเห็นพี่ก่อนเดี๋ยวไปคุยกับอีกสายหนึ่งนะ
ตอนนี้ที่ทางกระทรวงการคลังซึ่งวันนี้เขาก็ประชุมกันนะคะ

ทีนี้กระทรวงการคลังเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีให้อุทธรณ์ของพี่ยังนะของพี่รอนะ
แต่เดี๋ยวจะมีให้อุทธรณ์สำหรับคนที่โดนปฏิเสธเนี่ยเพื่อนคุยกันว่ายังไงคะ
เพื่อนนะครับ เขาก็เขาก็ไม่อยากรอแล้วเขากลัวที่เขารอกันมาหลายวันแล้วเขาก็ยังโดนตัดเลยอะ อ่าอ่า คนที่โดนปฏิเสธ
เพราะว่าถ้าเขาจะอุทธรณ์อีกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้หรือเปล่า
เพราะว่าบางคนก็ยกเลิกกิจการด้วย ค่ะ เพราะว่าไม่มีรายรายได้
ที่จะไปจ่าย ที่จะไปจ่ายค่าเช่าเพราะเพราะว่าบางคนก็เช่าร้านโดยส่วนมากเช่าพื้นที่เช่าบ้านเปิดร้านกัน
บางคนก็เจ้าของรถให้บางคนเจ้าของก็ไม่ลดส่วนคนที่ไม่ลด
เขาก็จะต้องยกเลิกกิจการเพราะว่าเขาไม่มีเงินจ่าย

แล้วครอบครัวโทษนะคะขอถามเรื่องส่วนตัวนิดเดียวให้เห็นภาพนะคะ
พี่โรเบิร์ตเนี่ยนอกตัวตัวพี่เนี่ยแล้วตอนที่ตั้งแต่ร้านปิดมาเนี่ยนะคะแล้วรายได้เอามาจากไหนกันนะคะ
ตอนนี้ของผมก็ขายขนมปังกรอบหน้าบ้านครับ

งัดอุปกรณ์ที่เอามาทำขนมปังได้
มาทำขายคุณค่าข้าวไปวันนี้ครับ
ค่ะโทษนะคะในในบ้านมีกี่คนคะที่ต้องทำมาหากินร่วมกันเนี่ยค่ะ

เหรอแล้วแล้วมีปัญหาเรื่องงานกันทุกคนไหมพี่
ไม่ครับมีผมกับแฟนเนี่ยครับที่อยู่ในอาชีพนี้ครับ
เพราะว่ารายจ่ายแต่ละคนมันก็หนักหน่วงกันอยู่แล้ว

มันใครแบกใครไม่ได้เนอะตอนนี้เนอะ อ่า ใช่ครับ
โรเบิร์ตเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลหนึ่งแน่ที่จะต้องได้รับคำตอบ
เดี๋ยวจอมขวัญขออนุญาตวางสายพี่ก่อนแต่ว่ายังเป็นกำลังใจให้ไม่ลืมนะ
ยังตามเรื่องนี้ให้เรื่อยนะคะเดี๋ยวจะคุยกับอีกหนึ่งสายนะคะ
ยังไงให้กำลังใจพี่แล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนในวงการก่อนนะคะพี่

ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อีกสายค่ะคุณผู้ชมค่ะคุยกับพี่บรรพฤษนะคะ

พี่บรรพฤษนี่เป็นพี่แท็กซี่ใช่ไหม

ทำไมทำไมมีเสียงหัวเราะด้วยอารมณ์ดียังไง

ผมเนี่ยบางทีอะคือที่ที่ที่ไปที่ไปที่กระทรวงการคลังวันนี้นะครับ

ก็คือเป็นอย่างนี้ครับผมผมตอนแรกลงทะเบียนไปวันที่ยี่สิบแปด
ประมาณสิบประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วผมก็คิดว่าเออเนี่ยเราเป็นอาชีพแท็กซี่นะรัฐบาลอะ
คือชูอะครับคือเหมือนว่าเออถ้าขับแท็กซี่เป็นอาชีพเนี่ย

เราก็หวังหวังกับเงินไอ้ก้อนนี้มากเลย

พูดง่ายครับ อืมแล้วยังไง คือนอนไม่หลับ
เลยคือรอ เอส เอ็ม เอส มาอย่างเดียวแล้วพอค่ะ
เมื่อวานวันที่สิบสามครับมี เอส เอส เข้ามาบอกผมเนี่ยบอกผมนะว่า
ไม่มีข้อมูลในในใน

ว่าเป็นแท็กซี่อาชีพ ผมขับรถ

มีใบขับขี่อะไรเรียบร้อยทุกอย่างแต่กลับบอกปฏิเสธผมว่าผมมาไม่มีสิทธิ์
แล้ววันนี้ที่เข้าไปที่กระทรวงการคลังครับผมแค่อยากจะไปขอคำชี้แจง
แต่พวกเราไม่ได้รวมตัวกันคือต่างคนต่างไปอะครับ

แต่ว่าผมเนี่ยคือพูดง่ายนะผมเนี่ยขับรถอะต้องส่งค่ารถต้องค่าบ้านต้องอะไร
แล้วเมียผมตอนนี้ก็ตกงาน แฟนผมทำงานอยู่ซอยสิบห้าสุขุมวิทก็ตกงาน
ผมมาพูดง่ายเหมือนผมอะครับหาเลี้ยงอยู่คนเดียวเลย
นะผมได้เงินนะประมาณสองร้อยสิบบาทเองครับแก๊สก็หมดแล้ว
พี่เอางี้ก่อนนะ
สาธารณะอะไรต่างคือ ทุกอย่างบ้านชื่อผมมันเป็นเป็นทสองครับ แล้วก็แล้วก็พี่เนี่ยไม่

ทีนี้วันนี้ตอนที่ไปกระทรวงคลังอันนี้ได้พี่บรรพฤษได้ถามใครไหม
ได้เจอเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังให้คำตอบไหมคะ
ก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ให้รออุทธรณ์เรา
ธรณ์ผมบอกว่าเออถ้าเราอุทธรณ์เนี่ยแล้วผมว่ารอเงินก็ต้องใช้ค่าห้องก็ต้องจ่ายอะครับ
ไม่รู้ว่าอุทธรณ์ไปแล้วจะได้ไหม จะเป็นเหมือนเดิมอีกไหม
กลายเป็นความไม่แน่ใจไปแล้วอะครับ พี่เป็น
ขอขอโทษนะคะถามเรื่องส่วนตัวนิดเดียว
ภรรยาที่บอกว่าตกงานเนี่ยคือตกจากตอนโควิดเหรอ?

เพราะว่าแฟนผมทำงานอยู่ผับไอ้บาร์พูอะครับ แล้ว บาร์

เพราะว่าเขาบอกว่ามีประกันสังคมหกเดือน
นี่นะกินปลาป๋องไข่ก็กินไม่ได้แล้ว

ระบายเลยระบายมาว่าไงพี่

บางทีเราอะคุณบอกว่าหยุดเชื้อเถอะ

พี่แล้วโทษนะคะพี่บรรพฤษกับภรรยาเนี่ยมีลูกไหม
ก็ตอนนี้แฟนผมก็เหมือนกับว่า
ตัวเอง ต้องผ่อนนะครับ
วันนี้ตอนที่ไปพี่ได้พี่ได้ คือได้คุยกับเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งของกระทรวงบ้างไหมคะ
ผมเข้าไปไม่ถึงหรอกครับพี่เพราะว่ามันออกกันไปหมดเลยมันเต็มกันไปหมดผมจะ

อ่า แล้วเขาก็บอกว่าให้ส่งคำร้องไว้นะรอรออุทธรณ์นะ
แต่ผมถามว่าความผิดพลาดเนี่ยมันอยู่ที่ผมหรือเปล่า
ผมนี่เป็นคนที่ต้องรอรออีกใช่ไหม
คือความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นที่อะไร
คนที่ทำมาหากินเนี่ยเป็นอาชีพเนี่ยคือโดนตัดสิทธิ์โดยที่คุณไม่โทรมาถามอะ
ตอนที่คุณลงทะเบียนคุณขอเบอร์โทรไว้ อะไรไว้แต่คุณไม่โทรมาถาม

ไม่โทรมาถามว่าเออคุณทำอาชีพนี้จริงไหม
เป็นเป็นกับคนขับแท็กซี่จริงไหมมีหลักฐานอะไร
ส่งไลน์มาไหมขอเบอร์ ไอ ดี ไลน์ขออะไรหมดเวลาลงทะเบียน
ถามว่าเวลาคุณตัดสิทธิ์คุณตัดสิทธิ์เฉยเลย พี่บรรพฤษ
รอพี่คนรอที่จะใช้เงินอะมีภาระที่อยู่ข้างหน้า มันพังไปหมดเลย เออพี่ ถามว่าเงินห้าพันอะพี่มันไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันก็ช่วยชีวิต มันช่วยมันช่วยมามัน
ช่วยสิ ใช่ใช่ ครับ แล้วทุกวันนี้เหมือนแบบเนี่ยผมว่า
กลับไปแม่งปลาป๋องมาม่าปลาป๋อง
ม่าไข่ก็กินไม่ได้แล้วไข่แพงไข่ก็มันแพงมากเลย มีมีมี
เข้าใจพี่มีเพื่อนเพื่อนแท็กซี่เยอะไหมคะที่เจอที่เจอส่งข้อความมาว่าไม่มี เยอะเยอะ
ครับอีกคนนึงเขาบอกว่าเป็นเกษตรกร

คุณบอกคุณจะช่วย แต่คุณบอกว่าถ้า

มันไม่ได้มันไม่น่าเกี่ยวกับเกษตรกรก็คือคุณขับแท็กซี่ขับแท็กซี่ก็คือคุณต้อง
ดูลิงก์กับขนส่งถูกไหมครับเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยมันตรวจง่ายที่สุดแล้ว เข้าไปเข้าไปถามขนส่งขนส่งผมก็บอกได้หมดแล้วครับพี่

ไม่มีว่าต่ออายุขาดเอกสารขาดอะไร
ไม่มีเนอะ ไม่มีครับ

พี่บรรพฤษค่ะ ครับ
ขออภัยจอมขวัญขออภัยค่ะพี่

เดี๋ยวเรื่องนี้มันยังไม่ได้จบนะ

เขาช่วยกันแล้วก็ตามเรื่องนี้ให้อยู่นะ

คุณมาให้ผมรอรอรอรอรอ

ได้ไหมผมติดค่าห้องเขาเป็นเดือน

ค่าไฟผมติดได้ไหมเดือนหน้า

บางทีมันหลายอย่างครับ

มันเครียดนะมันเครียดนะเออใช่มันมัน

มันมันมันกึ่งกึ่งจะมืดแปดด้านแล้วเนอะพี่ใช่ไหม เออเอางี้พี่ ใช่

หนึ่งเป็นของกระทรวงคลังอีกสายหนึ่งเป็นของประกัน

เผื่อจะถามแทนภรรยาพี่บรรพฤษด้วยนะ
ได้ครับพี่ จ้ะจ้ะ
ยังไงเดี๋ยวดูรายการต่อพี่เป็นกำลังใจให้ก่อนนะ

เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ดรธนกรวังบุญคงชนะค่ะ

เรียนทราบว่าตอนนี้กระทรวงการคลังคุยกันอยู่ทีนี้
เรียนถามเท่าที่ดรธนกรพอจะบอกได้ก่อนนะคะว่า
คือมันพอจะมีวิธีการไหนที่อย่างน้อยนะคะ
ร่นระยะจาก สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยให้ร่นเข้ามาได้
เร็วขึ้นหรือว่ามีวิธีการไหนที่ที่เยียวยาได้ได้
เร็วกว่านี้ไหมคะ คือ ผมเข้าใจว่ามันมันมันคงจะยากคุณจอม
ครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าวันนี้พี่น้อง
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น
สวนายนก็พยายามสั่งการกำชับให้ดำเนินการทุกอย่างให้

เนี่ยจะช่วยได้เยอะแล้วก็จะเจอผู้ที่อุทธรณ์ซึ่งเมื่ออุ

เนี่ยถ้า คนได้เจอกันอยู่แล้ว
ได้พูดคุยได้ตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ที่จะพินาได้ทันทีเงินเยียวยาก็จะออกเลย
แต่ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันถามด้วยความเข้าใจทั้งสองฝั่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่ารัฐบาลก็แล้วแต่
แต่ทีนี้คืออย่างน้อยเนี่ยนะคะกว่าที่
สมมุติคนที่ถูกปฏิเสธหรือคนที่รอสถานะอยู่ว่าตกลงได้ไม่ได้เนี่ยนะคะ
คือกว่ามันจะไปถึงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยมันอีกร่วมอาทิตย์นะคะ
สมมุติเราเอาใจคนที่ลำบากที่สุดก่อนเลย
แค่มื้อหน้ามื้อหน้ายังไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย
คือ มัน มันพอจะมีอะไรเป็นแผนสองเผื่อไว้ก่อนได้ไหมคะ
คือตรงนี้ผมผมเข้าใจนะครับแต่ว่ามัน
คือรัฐบาลก็คงต้องดูอยู่ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมทุกคนมันก็เดือดร้อนกันกันหมดนะฮะ

รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณจอมขวัญก็เห็นอยู่นะครับว่า
คือวันนี้หลายท่านก็ผมเข้าใจอารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่มีรัฐบาลไหนหรอกครับ
ที่จะมาทอดทิ้งหรือไม่ดูแลประชาชนเป็นไปไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นขอให้มีสติและเข้าใจนะครับครับ
ทีนี้มันมันจะมีดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะเรียกเรื่องนี้

เพราะว่าในส่วนของเกษตรกร
หรือการขึ้นทะเบียนในลักษณะของความช่วยเหลือสังกัดอื่น
คือทางรัฐบาลเมื่อวานนี้คุยกับคุณลวรนนะคะโฆษกระทรวงคลัง
ก็บอกว่าคือมันก็อิงตามฐานเดิม
หน่วยงานต่างมีแล้วก็เอามาเชื่อมกัน
ว่าใครไปมีชื่ออยู่ตรงไหนบ้าง

ยกตัวอย่างเกษตรกรมันก็ยังมีข้อโต้แย้งอยู่นะคะ
ว่าก็มีบางคนที่เจ้าตัวก็เข้าไปเช็คฐานข้อมูลของตัวเอง

สมมุติว่าถ้าเราเชื่อข้อมูลนี้ก่อนเนี่ยนะคะ
คืออย่างนี้เนี่ยต่อให้อีกประมาณสักสัปดาห์หรือหลังจากมีการอุทธรณ์เนี่ย
มันจะไม่เกิดซ้ำเหรอคะดรธนกร
คงคงไม่นะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคือต้องเข้าใจว่า
การอุทธรณ์เนี่ยเราไม่ได้ดูไม่ได้ไปตรวจในถังข้อมูลแล้ว
จะถามข้อมูลไม่มากนะครับ
เพื่อจะส่งเจ้าหน้าที่จากกลไกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ไปเจอเจ้าตัวคุณจอมขวัญคิดง่ายว่า
สมมุติว่ามีพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่สวยโกลกอย่างนี้นะฮะ
เมื่อเจ้าที่ของกระทรวงมหาทัยไปเจอท่าน
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าท่านคนนี้ขายของอยู่แน่
อันนี้มันก็ได้เลยอันนี้ผมว่ามันก็จะรวดเร็วนะครับ

คือในกรณีของคนที่โดนปฏิเสธแล้ว
คือผ่านการตรวจสอบไปแล้วใน ยี่สิบเจ็ด ล้านคน
การตรวจสอบไปแล้วเนี่ยคือจะไม่ได้กลับไปพึ่งฐานข้อมูลเดิม
แต่จะเป็นการใช้กลไกใหม่ก็คือลงตรวจพื้นที่
ไม่ว่าจะใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใดที่ใช้ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้คนที่ยังรอสถานะตัวเองอยู่
ถ้ามันยังเกิดซ้ำอยู่นะคะดรธนกรมีการคุยกันไว้ไหมว่า
เอ๊ะหรือมันไปมันไปพลาดตรงไหนนะทำไมแบบ
คือถึงมีคนร้องเรียนว่าสถานะของตัวเองกับการถูกปฏิเสธ
มันไม่ใช่อาชีพเดียวกันค่อนข้างมาก
ไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรอย่างเดียวนะคะ ครับ ค่ะ ครับ คือกลไกเนี่ยคุณจอมขวัญ
เราจะเอาจากข้อมูลที่มันมีความชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วก็มีการอัปเดตอยู่ทุกปีนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อส่งเข้าไปเนี่ย
ข้อมูลถ้ามันผิดพลาดบ้างเนี่ยนะครับ
ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเจ้าที่ก็จะต้องไปตรวจสอบว่ามันผิดพลาดตรงไหน
แต่โดยหลักการใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ
ข้อมูลที่มันมีการขึ้นบัญชีไว้หรือลงทะเบียนไว้เนี่ย
ผมว่ามันยากเหมือนข้อมูลฆาตการสองล้านล้านคนอย่างนี้
ล้านคนอย่างนี้ฮะมันก็คือข้าราชการถูกไหมครับ
มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ
แต่ว่าสมมุติว่าเรามองว่ากระบวนการคัดกรองเนี่ย
มันอาจจะมีปัญหาบางจุดตรงนี้นะครับ
เช่นเป็นกรณีพิเศษอะไรต่างก็ตามทีเนี่ย
ผมเชื่อว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เจ้าที่เข้าไปดูแลนะครับ

คุณผู้ชมคะคือส่วนของบางคนที่อยู่ระหว่าง
ที่จะได้ข้อความจากกระทรวงการคลังเนี่ยยังมีอยู่นะคะ
ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเจอลักษณะปัญหาเดียวกันหรือเปล่า

แต่ว่าทางรัฐก็คือยันว่ามันมีข้อมูลเชื่อมโยงที่เอามาจับคู่
แล้วพบว่าเป็นแบบนั้นอันนี้กองไว้ก่อน
ทีนี้ แต่ว่าในในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อคุณจอมขวัญถามผมเนี่ยว่า เชิญค่ะ
ในกรณีอย่างนี้มันมีปัญหาบ้างแล้วอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ธนาคารกรุงไทยเองก็ต้องไปดูข้อมูลละเอียดมากขึ้นอีกนะครับ
นะครับว่ามันเหมือนที่ปรากฏข่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า
เขาก็ต้องไปดูเข้มข้นขึ้นอีกนะครับตรงนี้ขอให้สบายใจนะครับ แต่ทีนี้
แต่ทีนี้ดิฉันได้ฟังคำให้สัมภาษณ์หรือว่าการข่าวที่ทางธนาคารกรุงไทยบอกอธิบาย
คือธนาคารกรุงไทยก็ยันกลับไปเช่นเดียวกัน
ว่าก็คือข้อมูลที่เอามาใช้จับคู่กันเนี่ย
ก็คือใช้ของรัฐบาลนั่นแหละค่ะดรธนกร
ผมเข้าใจไงฮะว่าวันนี้เนี่ยข้อมูลเหล่านี้
มันใช้ทุกรัฐบาลคุณจอมฝัน
อย่าลืมว่ามาตรการดูแลพี่น้องประชาชน

หรือค่าเพาะปลูกค่าเกี่ยวอะไรต่างเนี่ย

รัฐบาลที่แล้วก็ได้ฐานข้อมูลนี้
แต่แต่ละฐานข้อมูลมันมีการอัปเดตอยู่ทุกปี
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราเข้าใจอารมณ์ของคน

เนื่องจากว่ามันเป็นเงินของแผ่นดินนะครับ
การใช้จ่ายอะไรมันก็จะต้องมีการตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นตัวรัฐบาลเองก็ต้องพึงระวังตรงนี้ด้วย
แต่พลเอกประยุทธ์บอกแล้วว่า

จะต้องดูแลคนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อน
เท่านั้นขอให้ใจเย็นนะครับ

คือถ้าสมมุติมีการเปิดอุทธรณ์แล้วเนี่ย
พออุทธรณ์แล้วเนี่ยนะคะจะใช้กลไกของมหาดไทย
หรืออาจจะมีเจ้าที่สังกัดอื่นมาช่วยด้วยเนี่ย
คำถามคือว่าสมมุติคนที่อุทธรณ์เข้าไปนะคะ
คือกำนันผู้ใหญ่บ้านดิฉันไม่แน่ใจว่าจะใช้ว่าจะใช้ท่านใดลงไปบ้างเนี่ยนะคะ
คือสามารถพอไปเห็นว่าอ้อเออใช่เขามีอาชีพนี้เขาเดือดร้อนจริงปุ๊บ
อนุมัติแล้วก็คือเงินเข้าเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เข้าเลยสามเดือนครับก็ได้ได้ครบสามเดือนเหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ว่าได้แค่เดือนเดียวนะครับอาจจะได้ทีหลัง
คนเข้าใจว่าฉันได้ทีหลังฉันได้เดือนเดียวไหม
ไม่ใช่ครับ สามเดือนเหมือนกัน ได้ครบเหมือนกัน
แต่ทีนี้ค่ะคือระยะเวลานะคะ
เช่นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งกว่าจะไปเดิน
ว่าเอ๊ะใครบ้างนะที่มีรายชื่ออยู่ในหมู่บ้านเรา
หรือว่ากำนันนะคะในตำบลเราใดก็แล้วแต่
เงินจะโอนเข้าไปเนี่ยมันจะกินเวลาหนึ่งคนนานไหมคะ?
คุณจอมขวัญคิดง่ายนะว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อตรงนี้มันเป็นมาตรการเร่งด่วน
ที่รัฐบาลจะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ทุกอย่างจะต้องรวดเร็วนะครับ

แล้วก็ทำได้ทำได้เร็วได้นะครับ

ขอบคุณดรธนกรที่ให้สัมภาษณ์ช่วงนี้นะคะ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนะคะ
ดรดวงฤทธิเบนจาธิกุลชัยรุ่งเรือง

สวัสดีค่ะ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
วันนี้พอบอกความคืบหน้าอะไรของประกันสังคมที่ประชุมวันนี้ได้บ้างคะ
ครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะ

ตกลงให้ไหมคะครับผมตกลงว่า
ตกลงว่าถือว่าโควิดเป็นเหตุสุดวิสัยไหมคะ

มีผลต่อผู้ประกันตนในประกันสังคมยังไงบ้างคะ

ที่โดนผลกระทบจากเหตุโรคโรคระบาดวิกฤตโควิด

ทางประกันสังคมเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปช่วยนะครับจ่ายเงินสมทบให้ได้
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาว่างงาน อ่า

ปัญหาก็คือว่าเมื่อก่อนหน้านี้
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเอ่อ
ถ้ากิจการที่รัฐสั่งปิด
ประกันสังคมก็เข้าไปช่วยเหลือดูแล

ผู้ประกอบการธุรกิจที่รัฐไม่ได้

ประกันสังคมเข้าไปดูแลเขาไม่ได้ นะครับ ค่ะ
นี้ผู้ประกอบการในด้านโรงแรม
ท่องเที่ยวธุรกิจบริการเนี่ยรัฐไม่ได้
สั่งปิดก็จริงนะครับแต่ว่าก็เหมือนให้
ปิด เพราะว่าบางจังหวัดก็ปิดนะครับมี

ประกันสังคมก็จะเข้าไปช่วยเขาได้

สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่านายจ้าง
นะครับก็ก็ไม่
ต้องจ่าย นะครับ ตรงนี้เนี่ย ค่ะ
ก็ทำทำว่าช่วยลูกจ้างก็จริง

ถ้าเป็นพนักงานนะคะที่ที่บริษัท
ห้างร้านโดนสั่งปิดชั่วคราวอันนี้เนี่ย

สองเปอร์เซ็นต์ครับจากเงินเดือนเขาเพดาน หนึ่งหมื่นห้าพัน

ประกันสังคมจะจ่ายเขาเนี่ยนะครับตามเงินเดือนหกสิบ

เก้าพันสาม ครับ ค่ะกี่เดือนคะ
ตอนนี้ตั้งมาที่สามเดือนครับ ค่ะเอ๊ะมากมากที่สุด

เก้าเก้าพันสามร้อยบาท

ไหมคะ ใช่ครับแต่อย่างนี้นะ

กันว่ากี่เดือนนะครับเราได้พูด

แรงงานเนี่ยว่าถ้าเรื่องยังยืด

สถานประกอบการปิดนะคะแต่ว่าเช่น

โดนลดวันทำงาน
คืออย่างนี้เขาจะได้เหมือนกับ

เป็นเป็นกรณีคนละกรณีกัน

เราจะใช้ระบบแรงงานสัมพันธ์ก่อน
คือให้นายจ้างกับลูกจ้างคุยกันก่อน

ของประกันสังคมน่าจะได้บทสรุปเกือบจะครบหมด
หน้าก็คือว่าสรุปแล้วนะคะกิจการที่แม้ว่าไม่ได้อยู่ในคำสั่งที่รัฐสั่งปิดเท่ากับว่าได้รับการดูแลเหมือนกันกับ สถานประกอบการที่ถูกสั่งปิด
เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวตามประกันสังคมให้ต่อ
แล้วก็เราไม่ทิ้งกันก็ยังไม่ทิ้งคุณนะคะ
หมายถึงดิฉันเนี่ยจะยังไม่ทิ้งข่าวนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำ
กับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ